โซเชียลมีการแชร์คลิปเหตุทะเลาะวิวาส

เป็นสาวประเภทสองคนไทยกับชาวต่างชาติ
ถึงขนาดเอารองเท้าตบหน้ากันเลยนะฮะ

คือผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งโพสต์คลิป
กลุ่มสาวประเภทสองและกลุ่มนักท่องเที่ยว
มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ที่สาวประเภทสองชุดดำสองคน

แล้วก็เกิดความชุนละมุนกันขึ้น
โดยความวุ่นวายไม่มีทีท่าว่าจะยุติ
เพราะว่าสาวประเภทสองชุดดำอีกคนหนึ่ง
ถือรองเท้าวิ่งเข้ามาตบหน้าชาวต่างชาติ

ส่วนคนอื่นคู่อื่นก็ยังทะเลาะวิวาส

ชาวเน็ตก็ต่างก็ออกมาแสดงความเห็นอย่างหลากหลาย
อยากให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่าแน่นอนล่ะเขามองว่ากระทบต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว
แล้วก็บางคนก็บอกว่าก่อนที่จะวิจารณ์
ควรต้องรอฟังความให้รอบด้านว่าเกิดจากสาเหตุใดกันแน่นะครับ

ชาวต่างชาติที่เข้ามาเที่ยวบ้านเรา
ถูกคนไทยเองทำร้ายนะครับ
ด้านของพันธ์ตำรวจเอกอโนไทยจินดามณี
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรป่าตองเปิดเผยนะครับว่า

เร่งติดตามตัวกลุ่มสาวประเภทสองที่ก่อเหตุแล้ว
เพราะถือว่าเป็นการทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวด้วยนะครับ